ส่วนถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าทำบุญเสร็จแล้วจะไปไหนต่อดีใช่ไหม
ก็จูงลูกจูงหลานไปกันเลย
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
สวนสัตว์เปิดนะคะไม่ปิดค่ะ
ไปดูกันนี่คือหน้าตาน่าเอ็นดูมากนะคะ
เป็นหน้าตาของเจ้าลิงกระรอกตัวน้อยค่ะ
คือเป็นกระรอกลิงกระรอกนะไม่ใช่กระรอก
ตัวน้อยเป็นลิงกระรอก

มันไม่ใช่ลูก ผึ้ง มันมันคือพันธุ์ของลิงชนิดหนึ่งนะคะ ผสม พันธุ์กับกระรอก อ๋อ
เพราะว่าเขาต้อนรับสมาชิกใหม่ก็คือเจ้าลูกลิงกระรอกตัวนี้นั่นเอง
เป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตอนนี้ก็ถูกเลี้ยงดูอยู่ภายในส่วนแสดงมหัศจรรย์สัตว์โลก

จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าลูกลิงตัวนี้สุขภาพแข็งแรงดี

เพราะว่าลิงเนี่ยค่ะเวลาคลอดมาเสร็จแม่เขาจะไม่ให้ห่างเลย

ใช่ค่ะก็ยังไม่สามารถตรวจสอบเพศได้นะคะ

ถึงจะแยกกันไปทำกิจกรรมด้วยตัวเอง
ลูกก็จะเกาะติดแม่แบบนี้ตลอดเลย

เขาจะมีอายุครบสี่สิบปีในปีนี้ด้วย
และเขาก็เลยมีการจัดกิจกรรมมากมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง สามสิบ กรกฎาคมเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปชมความน่ารักของสัตว์โลกต่าง
รวมถึงเจ้าลิงกระรอกสมาชิกตัวใหม่ตัวนี้ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ก็สามารถไปกันได้เลยเปิดแสดงทุกวันค่ะ
ดูมือดูเท้ามาสิครับยังกับใส่ถุงมือถุงเท้า
แต่จริงแล้วเป็นสายพันธุ์เขาแบบนี้ไงน่ารักมากเลยนะคะ
ใครที่ทำบุญเสร็จแล้วจะพาลูกหลานไปไหนดีอ้าวไปเที่ยวสวนสัตว์นี่แหละ
ลูกจะได้ไปเปิดประสบการณ์ชีวิตด้วย ดีครับ